เหตุนี้ครับสาวมือฉกของร้านสะดวกซื้อ

เพราะเธอไปฉกของในร้านคือผงลอกสิวเซียนสี่ซองมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท

ถูกจับกลุ่มแล้วก็ตัวเธอขึ้นโรงพักพร้อมกับลูกวัยสี่ขวบ
แต่ขณะที่อยู่บนโรงพักเครียดครับ
ใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอตัวเองต่อหน้าลูกเลยนะ
ตำรวจต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนเรสวน
เร่งนำร่างของผู้บาดเจ็บรายนี้ส่งโรงพยาบาล
ผู้บาดเจ็บรายนี้ก็คือนางสาวอาริยาอาจอินอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นชาวบ้านสว่างพัฒนาตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
ซึ่งถูกพนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลเว่นสาขาตลาดไนท์หนองบัวลำพูคุมตัวไว้
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้นางสาวอริยาขโมยผงลอกสิวเซียนสี่ซอง
แล้วก็ถูกตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูนำมาสอบสวน
โดยมีลูกชายอายุประมาณสี่ขวบมาอยู่ที่โรงพักด้วยนะครับ
เมื่อมาถึงโรงพัก ปรากฏว่าขณะที่นางสาวอาริยา
กำลังนั่งรอการสอบสวนอยู่เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
กำลังไปสอบปากคำของพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ปรากฏว่านางสาวอริยาควักมีดคัตเตอร์ที่พกติดตัวมาด้วย
เชื่อดคอตัวเองเลือดพุ่งกระฉูด ลูกชายวัยสี่ขวบร้องตะโกน
ขอให้ตำรวจช่วยเหลือแม่หน่อยร้องลั่นด้วยความตกใจเลยนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านกำนันตำบลโนนทันที่นั่งหันหลังให้เนี่ย
นั่งอยู่ในโรงพักพอดีรีบเข้ามาอุ้มเด็กออกไป
พร้อมกับเรียกสิบเวรช่วยเหลือเอาผ้าห่มมาปิดปาดแผล
แล้วก็เรียกรถกู้ชีพของโรงพยาบาลหนองบัวลำพูกู้ภัยนเรสวนที่อยู่ใกล้
รีบนำคนเจ็บไปส่งห้องฉุกเฉินนะครับ
เบื้องต้นพบบาดแผลลึกถึงสี่แผลเฉือนเข้าที่เส้นเลือดแต่ไม่ถูกหลอดลม
แพทย์รีบห้ามเลือดไว้แล้วก็เย็บบาดแผลให้นอนพักดูอาการ
โดยมีตำรวจสายตรวจคอยเฝ้าประกบเพื่อควบคุมตัวไม่ให้หลบหนีนะครับ
สำหรับเรื่องของคดีคือพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เคยเห็นนางสาวอริยาแวะเข้ามาในร้านสะดวกซื้อเป็นประจำ
แล้วก็ก่อเหตุลักษัพในร้านนี้มาแล้วแต่พนักงานจับได้
แล้วก็ไม่เอาเรื่องนะครั้งก่อนเนี่ยนะ
กระทั่งนางสาวอริยาพาลูกเข้ามาที่ร้านเหมือนเป็นลูกค้าเหมือนเดิม
เข้ามาเลือกซื้อของแต่พนักงานจำหน้าได้คุณ

พอนางสาวอริยาออกจากร้าน พนักงานเข้าตรวจค้นตัว
พบผงลอกสิวเซียน สี่ ซองมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท
ก็เลยแจ้งสายตรวจจับตัวดำเนินคดี
แล้วก็นางสาวอาริยาก็เครียดจนกระทั่งใช้มีดคัตเตอร์ทำร้ายตัวเองในที่สุด
แล้วก็ทางคดีนั้นนอกจากที่ขโมยของในร้านสะดวกซื้อแล้ว
นางสาวอริยายังเคยเข้าไปลักทรัพย์ในห้างสรรพสินค้า
แล้วก็ห้างค้าปลีกอีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับ